ครับเชื่อหรือไม่ปีนี้มันปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
แต่ว่ายังมีเรื่องราวของการใช้เสน่ห์น้ำมันพลายป้ายยา
เกิดขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำงานในสถานบันเทิง
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปตีสนิทแล้วก็ไปลูบแขนเธอ
หลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้ภาพเบอร์ภาพตัดเหมือลอย
ทนไม่ไหวครับนำตัวเธอไปให้กับพระเกจิ
ทำพิธีถอนของให้สวดมนต์เอาน้ำมนต์เนี่ยเทใส่
ไปดูอาการว่าพอโดนของแบบนี้เข้าไปเธอเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากพระท่านสวดแล้วก็เอาเนี่ย

เธอก็อ้วกออกมาเลยคุณผู้ชมเหมือนเป็นการถอนของ
นะฮะคลิปนี้ถูกแชร์ผ่านเพจสวายสายใหม่ต้องรอดครับ
พร้อมระบุข้อความว่าสาวสวยหน้าตาดีคนนี้นะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งตามจีบแล้วไปลูบแขนเธอ
รูปตัวเธอหลังจากนั้นเธอมีอาการเปลี่ยนไป
มือลอยขาดสติหูแว่วมีเสียงเรียกตลอดเวลา
มีอาการนึกถึงแต่หน้าของผู้ชายคนที่ไปจีบเธอครับ
ญาติญาติก็เลยไม่ใช่แล้วมันมันต้องไม่ปกติแล้ว
โดนของโดนทำเสน่ห์แน่ก็เลยพาไปหาพระอาจารย์เกจิ
ที่เคารพแล้วก็ที่ชาวปฐุมเขานับถือช่วยกัน
ถอนของให้ทำพิธีให้แบบนี้เนี่ยอ้วกออกมาเลย

ผู้หญิงคนนี้ขอใช้เป็นชื่อสมมุติแล้วกัน
เธอชื่อไฟล์อายุยี่สิบสามปี

แล้วบอกว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณสักเดือนกรกฎาคม
ไปเจอกับลูกค้าคนหนึ่งชื่อบอสอายุ๓๑
จีบเธอลูบแขนลูบตัวเธอคิดว่าคงจะเมาหรอกมั้งอะไรแบบ

ก็เลยเปิดโอกาสให้ในบอสมาพูดคุยกันได้
หลังจากนั้นนะฮะถัดไปเดือนกันยายนในบอส
พาเธอไปตำหนักของพ่อดำชื่อว่าตำหนักพ่อดำ
แนะนำให้เปลี่ยนชื่อมาเป็นตะมิสา
ซึ่งเป็นชื่อของคนอินเดียแล้วก็ให้บทสวดมาครับ
ว่าให้สวดก่อนนอนทุกคืนสามคืนติดแล้วชีวิตจะดีขึ้น
เธอก็ทำตามด้วยความที่เหมือนจะมีใจให้กับผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
หลังจากสวดครบสามวันเธอก็เปลี่ยนไปจริงคุณผู้ชม
อันนี้ญาติบอกนะฮะว่าเหมือลอยขาดสติก้าวร้าวไม่ฟังใครหูแว่ว
มีเสียงคนเรียกตลอดมีอาการนึกถึงแต่หน้าของผู้ชายชื่อบอสตลอดเวลา
คิดถึงแต่เขาอยากเจอแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงรักกันมากขนาดนั้น
อันนี้ญาติเล่าให้ฟังนะฮะอยากจะคบแต่บอสมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
จนกระทั่งผ่านไปถึงเดือนพฤศจิกายนอาการหนักขึ้น
คนในครอบครัวสังเกตเห็นแล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นอาการของคนโดนของ
จากในบอสครอบครัวจึงต้องการจะให้เลิกรากัน
พอเดือนธันวาคมตัดสินใจบล็อกโซเชียลตัดขาดจากในบอส
แล้วเดินทางมาหาพระอาจารย์ออสวัดสายไหมสอง
ซึ่งคลิปเนี่ยได้ดูตอนต้นไปแล้วนะตอนที่เธอไปทำพิธีนะฮะ
ไปดูอีกทีนึงว่าตอนนี้อาการเธอเป็นยังไง
หนูไม่ได้กินอะไรมาเลยนะพี่พอหนูกินพอ

น้ำมนต์ประมาณแบบครึ่งขันเอง
คือมันก็ไม่ได้มันไม่ได้อ้วกมันไม่ใช่เหล้ามันไม่ได้แบบเอออะไรประมาณเนี้ย

หลวงพ่อตบซ้ายตบขวาตบหัวปุ๊บนึง
แล้วก็รู้สึกแบบ
ออกจมูกออกปากออกมาหมดเลยอะ ออกเป็นแบบ มันชิ้นเนื้อน่ะออกมาหมดเลยตอนนี้หนูเป็นหนูแล้วเนี่ยพี่ตอนนี้หนูเป็นหนูแล้วแต่แต่ก่อนเนี้ย ตั้งแต่หนูกลับมาเนี่ยคือหนึ่งสองสามวันเนี้ยหนูไม่เป็นตัวเองหนูล่องลอยหนูแบบ ขับรถก็เหม่อแบบ หนูบอกไม่ถูกเหมือนกันนะพี่
เออมันมีอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ยนะเรื่องการทำเสน่ห์น้ำมันพรายป้ายยาเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะทีนี้นักข่าวไปถามพระครูโสพลภัทรเวชหรือว่าพระอาจารย์ออสนะครับ
เจ้าอาวาสวัดสายไหมสองอยู่ที่ลำลูกกาปฐุมท่านก็บอกว่าน้องคนนี้โดนน้ำมันพรายป้ายมาอาการหนักขั้นรุนแรงแล้วนะ
ผู้ชายที่ทำของใส่น่าจะต้องการให้ฝ้ายน่ะหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มอะ เลยทำใส่หลายครั้งหน่อย นะในระยะเวลาเพียงหลายๆเดือนที่ผ่านมาทำให้ร่างกายของฝ้ายเนี่ยรับไม่ไหวเริ่มไม่เป็นตัวเองขาดสติฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องนั่งกรรมฐานทำให้จิตใจสงบนิ่งมากขึ้นแล้วสามารถต่อสู้กับของ